เจ้าของดารุมะซูชิกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะ
ตำรวจก็ไปควบคุมตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ
เบื้องต้นนะคะทางเจ้าของก็คือนายบอนนี่อายุสี่สิบเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่ายอมรับสารภาพกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ที่เขาขายคูปอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเขาบอกเขาขาดสภาพคล่อง
ตั้งใจว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการขาดสภาพคล่อง

ให้เราเดินทางกลับมาครับพี่ คุณเมธาตั้งใจโกงตั้งแต่แรกไหม ทำไมเราถึงเดินทางกลับมาฮะ บ้างไหมครับคุณเมธาครับ นี่คือบอนนี่นะคะนายเมธาชลิงสุขอายุ สี่สิบ ปี
ผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชน

คอมพิวเตอร์นักข่าวบอกว่าสีหน้าก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก

ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง
นายเมธาถูกนำหมายสารเข้าจับตัวกลางสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ
กำลังหอบฮิ้วสัมภาระกลับมาจากต่างประเทศ
ที่ตัวมีเงินสดติดตัวประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทไทย
แต่เป็นเงินดอลลาร์นะคะสักสองหมื่นดอลลาร์ได้

ในเมธาเป็นข่าวตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายน
แต่จริงแล้วเขาออกเดินทางไปต่างประเทศ

ไปดูไบแล้วก็ไปสหรัฐอเมริกาต่อ

ถูกจับสองข้อหาอย่างที่บอกไปนะคะ
เรื่องของช่อโกงและพรบคอมพิวเตอร์
ส่วนข้อหาอื่นกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานว่าจะผิด

เรื่องของพระราชกำหนดกู้ยืมเงิน

ผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอกว่า
นายเมธายืนยันว่าก่อเหตุคนเดียว
กะว่าจะได้เงินมาเยอะแล้วก็หมุนเวียนในธุรกิจ
แต่มันทำให้สถานการณ์กลับแย่ลง
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายขอแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ
ก็คือกลุ่มนักธุรกิจที่ซื้อแฟรนไชส์สี่ราย

แล้วก็กลุ่มที่ซื้อคูปองไปขายต่อ

คือซื้อไปเพื่อจะกินเองกับซื้อไปขายต่อ
มูลค่าความเสียหายกลุ่มผู้ลงทุนทำธุรกิจเนี่ยค่ะ
ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท
กลุ่มลูกค้าที่ซื้อคูปองไปแล้ว
ความเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
เรื่องของการยังไม่ได้รับเงินค่าวัตถุดิบอีกค่ะ

ทีนี้ตำรวจอายัดบัญชีเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แล้วก็มันมีประเด็นที่นักข่าวก็ถามว่าการเดินทางไปต่างประเทศ
ไปถ่ายเททับทรัพย์สินหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่ได้ถ่ายเททรัพย์สินอะไร

แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งฝากขังต่อศาลและคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพิ่มเติมให้คุณผู้ชมนิดนึงเมื่อวานที่เราเล่าไป
ว่าคนก็ไปดูเฟซบุ๊กของบอนนี่
แล้วก็ไปดูว่าโอ้โหเขาใช้ชีวิตหรูหรา

แล้วก็มีเพื่อนชายคนสนิทคนนึงที่เหมือนกับคบหาดูใจกันอยู่

แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมหนีไปด้วยกันไหมหรืออะไร

วีดีโอคอลไปถามคุณมาร์ค
คุณมาร์คนี่อยู่บอสตันสหรัฐอเมริกา

คุณมาร์คบอกว่าไอ้ที่ไปดูเฟซบุ๊กกันเนี่ย

มาร์คกับบอนนี่เลิกกันสามสี่ปีแล้วนะคะ
คุณมาร์คบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงประชาชนอะไรเลย
รู้ข่าวแล้วว่าบอนนี่โดนจับ
ส่วนใครที่สงสัยตรวจสอบไทม์ไลน์ของมาร์คได้

มาร์คชานเทียเข้าไปดูได้
เขามีแฟนใหม่แล้วเขาเลิกกับบอนนี่ตั้งนานแล้วค่ะ
อย่าไปต่อว่าเขานะอย่าไปบูลลี่เขานะ
อย่าไปพาดพิงว่าเขาเกี่ยวนะเขาไม่เกี่ยว
ที่ผมออกมาพูดเพราะว่าผมอยากออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเอง
ตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยากพาดพิงถึงพี่บอล
เลิกมาสามจะสี่ปีกว่าแล้วครับ
คือต้องบอกก่อนว่าสามสี่ปีที่เลิกกัน
ผมไม่ได้ติดต่อกับพี่บอลเลย
หลังจากที่เลิกกันมาก็อย่างที่บอกพี่แจ๊กรีน

เรื่องการทำเฟรนชายโกงไม่โกงหรืออย่างนี้ครับไม่ไม่มีการรับทราบ
แล้วก็อย่างบางข่าวก็บอกว่ามีธุรกรรมทางการเงินนู่นนั่นนี่

ผมรู้สึกผมเสียหายมากนะพี่ อืม
เพราะว่า ข่าวออกมาว่าเนี่ยเขาหอบเงินมาเปย์ผู้ชาย
ซึ่งมันเป็นรูปผมอย่างเงี้ยมัน ชัดเจน อืม
ถึงแม้จะ center ตามตอนนี้ผมปรึกษากับทนายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กับสื่อต่างที่ออกข่าวที่ไม่เป็นความจริง
แล้วก็ คนคอมเมนต์ถึงผมไม่ดี ค่ะ
คุณมาร์คก็เลยบอกว่ามีคนไปเม้นต์ถึงเขาไม่ดี

ค่ะ ค่ะ เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย